การชุมนุมที่แยกราชประสงค์เนี่ยเริ่มตั้งแต่ สิบหกนาฬิกานะครับ
ก็มีหลายคนที่เขาบอกว่าเขามาสังเกตการณ์

อย่างเช่นนายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์
นี่เป็นอดีตสอสอภักดิ์ไทยรักไทยนะครับ
เป็นอดีตแกนนำพักไทยรักษาชาติ
คุณหมอทศพรเนี่ยมาที่แยกราชประสงค์ด้วย
บอกว่าที่มาคือเป็นห่วงสุขภาพของผู้ชุมนุม
คือเวลาที่เขามีเวทีชุมนุมของกลุ่มรัศดรหกสาม

เพื่อไปดูแลเรื่องการเจ็บไข้รักสงรักษาอะไรให้
เรื่องการชุมนุมกำหนดการแผนการชุมนุมต่างเนี่ย
นายแพทย์ทศพรบอกว่าตัวเองก็ไม่รู้เรื่องด้วย
ที่มาก็คือเป็นห่วงเรื่องสุขภาพ

แต่มีสิ่งหนึ่งที่เป็นห่วงก็คือ
เกรงว่าจะเกิดการปะทะกันขึ้นกับกลุ่มผู้ชุมนุมที่เห็นต่าง
เพราะเห็นว่ามีการปลุกระดมให้มีกลุ่มมวลชนสวมเสื้อสีเหลือง
อยู่ใกล้กับกลุ่มผู้ชุมนุมที่แยกราชประสงค์
แล้วก็จุดต่างที่กลุ่มรัศดรหกสามชุมนุมอยู่
ก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยเรื่องอุบัติเหตุ
อันนั้นนี่เป็นเรื่องย่อยเพราะว่าเรารับไหวอยู่แล้ว
ก็มีภาคีศาลายา มีนักศึกษาแพทย์พยาบาลมหิดลมาช่วย
ตั้งอยู่สองจุดที่โรงพยาบาลตำรวจกับด้านเกสรวิลล่าสองจุด
เรื่องอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็เรารับไหวอยู่แล้ว
แต่สิ่งที่กลัวก็คือเรื่องของการปะทะ
เพราะเราจะเห็นว่ารัฐบาลตอนนี้เนี่ยพยายามยั่วยุ
มีการจัดกระบวนคนเสื้อเหลืองออกมาออกมาแล้วก็ออกมาในที่ที่ใกล้ๆด้วย
มาพยายามให้มันเกิดเกิดเรื่องเหมือนตั้งใจในหลายที่
เราเรามองก็รู้ผมไม่ต้องไปลงรายละเอียดนะหรือมหาดไทยเองเนี่ยก็ยังมีคำสั่ง
มายังจังหวัดต่างนะให้เกณฑ์ชาวบ้านออกมาใส่เสื้อเหลืองนะอะไรอย่างนี้
ซึ่งมันไม่ควรจะเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้เลย
คนที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยควรจะนิ่งแล้วก็อยู่อย่างมั่นคง
แล้วก็ไม่เลือกข้าง นะให้อยู่กันอย่างสงบ
เหมือนผมเนี่ยให้ผมไปโจมตีกับฝ่ายเสื้อเหลืองผมก็จะไม่นะ
ผมให้เกียรติให้ความเคารพเขา
แล้วก็ถ้าเขาเรียกร้องมาผมก็ไปดูแลความปลอดภัยให้ได้นะ
เจ็บป่วยผมก็ดูให้ได้เหมือนกันนะไปได้ทุกม็อบนะ
เพราะผมไม่ไม่เลือกข้างอยู่แล้ว
แต่ก็อยากให้บ้านเมืองเปลี่ยนแปลง
แล้วก็ก้าวไปสู่ความเปลี่ยนแปลงโดยสูญเสียน้อยที่สุด

คุณหมอทศพรก็เลยยืนยันว่ามาสังเกตการมาดูแลเรื่องสุขภาพของผู้ชุมนุม
เพราะว่าเพิ่งได้รับการประกันตัวมาเหมือนกัน
จากคดีไปชุมนุมที่แยกประทุมวันนะฮะคุณหมอทศพรนะครับ
ก็เหมือนกับแอมมี่เดอะบอทอมบลูสนะฮะนายชัยอมรแก้ววิบูลพันธ์
วันนี้เขาบอกว่าเขาก็มาสังเกตการณ์การชุมนุมนะ
แอมมี่นี่ก็ได้รับการประกันตัวมานะฮะ
จากคดีไปชุมนุมที่อนุโสรีประชาธิปไตยนะครับ
มี่บอกว่าหลังจากที่ได้รับการปล่อยตัวออกมา

ทั้งเขาหรือว่าไผ่ดาวดินก็ต้องเรียนรู้การเปลี่ยนแปลง
ตอนนี้การชุมนุมเนี่ยยืนยันว่าเป็นการชุมนุมแบบไม่มีแกนนำ
ซึ่งก็ดีใจที่เห็นกลุ่มต่างออกมาร่วมชุมนุมเพื่อกดดันรัฐบาล
ยืนยันว่าจะร่วมต่อสู้จนกว่าจะบรรลุข้อเรียกร้องประชาธิปไตย
ของกลุ่มผู้ชุมนุมราษฎรหกสาม ยกระดับไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจเลยเพราะว่าผมไม่ได้คุยเรื่องกลยุทธ์กับ แกนนำหลัก
ตอนนี้อย่างที่บอกว่ามันผมออกมาในช่วงหกวันที่ผมก็เซอร์ไพรส์กับอะไรหลายๆอย่างก็คือทั้งกลุ่มแหละที่ออกมาไม่ว่าจะผมกับไผ่กับอันมีกับทุกๆคนก็ต้อง
ครับผมเราจะทำให้มันดีขึ้น
ส่วนยกระดับเนี่ยมันเป็นเพดานในแง่ของการชุมนุม

ครับตอนนี้ก็คือหลายกลุ่มก็คือออกมา
ก็พยายามที่จะทำงานร่วมกันอยู่
แล้วก็ใครที่เป็นตัวประสานก็จับมานั่งคุย
เพื่อให้ปักธงเดียวกันไปสู่ชัยชนะเดียวกัน
เพราะว่าตอนนี้เราก็ต้องการที่จะจับต้องชัยชนะ
ที่มัน เห็นอยู่ข้างหน้าก่อนแล้วครับผม
นี่ก็เป็นหนึ่งในบรรยากาศที่เกิดขึ้นในเวทีชุมนุมวันนี้นะฮะ นะคะ